ต้องบอกเลยว่าสวยทั้งรูปร่างหน้าตาจริงเป็นคนดูแลตัวเองได้ดีมากค่ะ
เวลาน้องออกงานนะเอกลักษณ์ของน้องคือชุดผ้าไทยแบบเก๋
ผ้าไทยแบบสร้างสรรค์ผ้าไทยประยุกต์สวยสดงดงามจริง
บันเทิงไทยรัฐค่ะได้วีดีโอคอลพูดคุยกับน้องเขาก็เลยถามสักหน่อยว่า
วิธีการดูแลสุขภาพโดยเฉพาะเรื่องหุ่นของคุณน้องข้าวทิพย์นี่นะคะทำยังไง
ข้าวทิพย์บอกว่าเอาจริงพี่ส่วนตัวเนี่ยนะน้องชอบทานมาก
แล้วรสชาติอาหารด้วยความเป็นลูกหลานอีสานคุณผู้ชมรู้กันอยู่เนาะ
มันต้องจัดจ้านแซ่บนั่วจ้านะคะก็มันมีส่วนทำให้แบบน้ำหนักของเธอ
อาจจะเพิ่มขึ้นง่ายโซเดียมไงก็อาจจะบวมง่ายบ้างอะไรบ้างนะฮะ
บอกเลยว่าแอบตกใจหุ่นตัวเองอยู่บ้างบางครั้งนะคะ
มันมีบางช่วงไงผู้หญิงเราบางทีนะกินเพลินไปหน่อย

ก็เลยหันกลับมาดูแลในเรื่องของการทานอาหาร

แล้วก็การออกกำลังกายเนี่ยทำเป็นประจำทุกวันเลยนะคะ เป็นคนชอบกินอยู่แล้ว เป็นคนชอบกินอยู่แล้วคือส้มตำคือเอ่อแกงหน่อไม้คือแบบอาหารที่มันรสจัดๆที่มันเค็มๆอย่างเงี้ยค่ะเราจะชอบมากแต่พอ
เวลาเราไปออกกล้องอะค่ะ มันจะทำให้แบบ
ถ้าสมมติว่าเราเราหมุนเท่านี้มันจะบวมขึ้นอีก

เริ่มแล้วเริ่มแบบดูแลการกินแล้ว
แล้วก็ออกกำลังกายนิดๆหน่อย
ที่สำคัญก็คือควบคุมอาหารการกิน
ลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆลดลงมาเองเลยประมาณห้ากิโล โอ้โห

จริงนะผู้หญิงเรานะน้ำหนักขีดสองขีด
เวลาลงนี่คือมีความหมายนะตาเป็นประกายนะ

ใช่ลงลงเป็นขีดขึ้นขึ้นเป็นโล
ก็มีช็อกเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ